อันนี้เป็นเรื่องราวของโรงพยาบาลกันบ้าง
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ก็โดนคนไข้ที่ไปรับบริการนี่แหละ
อัดคลิปต่อว่าบริการล่าช้า
และที่สำคัญไม่แฟร์กับคนไข้มากเลยค่ะ
การมีจิตวิทยาที่จะพูดให้คนโน้มน้าวคนอะ

แล้วหาคนที่รับผิดชอบกันให้ได้
เวลาคุณประชุมกับแพทย์อะ

นี่มันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายระหว่างแพทย์กับพยาบาล
แค่เป็นผู้นั้นพวกผมมาเนี่ย
แล้วจะมาอ้างว่าคนไข้เยอะแล้วใครนัดอะ
ใครนะ

ปล่อยให้คุณรอมันกี่ชั่วโมง
เหมือนกับถมน้ำลายรดหน้าตัวเองหรือเปล่า

คนไข้ผิดนะคุณว่าคนไข้
แล้วหมอผิดนะ ว่าใคร
จุดบริการที่สอง เมื่อเดือนที่แล้ว หมอไม่มา
คุณสุมาลีเจริญศักดิ์คุณระดาวันโภชนะ

ผมว่า ผมไปถามว่า

ทำไมผมไม่ได้พบสักทีเขาบอก
แพทย์ไม่มา เอ้า แล้วทำไมคุณไม่ประสานงานกับแพทย์มาไม่มาทำไมแจ้งกันไม่ได้เหรอ คนคนไข้ไม่
มาต้องแจ้งว่านี่นะ ขอเลื่อนนะ และไอ้หมอไม่มากับพยาบาลทำไมไม่มากันให้ดี แล้วก็แจ้งคนไข้
คือคนไข้เขารอนานใช่ไหมรอจนถึงบ่าย

ก็ข้ามคิวไปอีกเขาก็จะทำยังไง
เวลาเขามารอคิวกันเขามารอกันข้ามวันนะคะ

คือสำคัญหลักแล้วจริงเป็นเรื่องของการประสาน

ตรงนี้อาจจะบกพร่องอาจจะมีปัญหา
รายละเอียดเป็นยังไงน้องเฟื่องเรื่องนี้ เรื่องนี้
ก็เป็นเหตุการณ์จริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันนะคะ
ชายคนหนึ่งเข้ารับบริการจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
แต่ก็อย่างที่ฟังในคลิปนี่แหละ
เหตุก็คือได้รับบริการล่าช้า
โรงพยาบาลไม่ได้แจ้งถึงสาเหตุให้ทราบ

แล้วก็บางครั้งไปรับบริการเนี่ยแต่แพทย์ตรวจรักษาไม่ทัน
ก็ให้ต้องกลับไปขอรับบริการใหม่นะคะ
จากนี้ถ้าคนไข้ผิดนัดก็จะถูกพยาบาลต่อว่า

พยาบาลก็ไม่ได้แจ้งให้คนไข้ทราบต้องนั่งรอเกอร์นะคะ
ของผู้เข้ารับบริการรายหนึ่งที่ชื่อว่าลูกน้ำนายนา
ก็มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากแหละค่ะ
ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลจะออกมารับข้อร้องเรียน
โดยตรงจากคนไข้ชายคนนี้นะคะ
แล้วก็มีหนังสือชี้แจงพร้อมกับขอโทษ

ใจความสำคัญเนี่ยบอกว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

มีผู้มารับบริการรับรักษาในแผนกผู้ป่วยนอกมากกว่า สามพัน คนต่อวัน
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็คือ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
เป็นวันหยุดชดเชยจากวันแรงงานแห่งชาติ
ทำให้มีจำนวนผู้รับบริการเพิ่มมากขึ้นจากเดิม

และเจ้าหน้าที่ให้บริการอยู่ตลอดเวลา
ก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลกับผู้ที่มารับบริการอย่างเพียงพอ

แล้วก็ส่งผลกระทบให้ผู้ป่วยรอรับบริการนานกว่าเวลาที่กำหนดเอาไว้
ซึ่งได้รับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะความเดือดร้อนของประชาชน
แล้วก็จะนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงระบบบริการต่อไป
ทั้งนี้ทีมพัฒนาระบบบริการผู้ป่วยนอก
กำลังทำแผนรับมือกรณีคนไข้ล้นมือหมอ
คาดว่าจะนำมาใช้เร็วนี้นะคะ
ถ้าพูดถึงตอนนี้คือเทคโนโลยีมันก็มีเยอะ
ตอนนี้ก็มีบริการที่เป็นเอกชนอย่างนี้อยู่เยอะนะคะ
จริงแล้วถ้าโรงพยาบาลไปจับมือกับเอกชนเหล่าสตาร์ทอัพเหล่านี้
ที่เอามาผสานกันอาจจะทำให้ระบบที่เคยมีอยู่เดิมเนี่ยดีขึ้นได้

คืออันนี้พูดในฐานะที่เคยเป็นคุณพ่อไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนี้
เจอเหมือนกันกับเรื่องของการประสานงาน

เพราะว่าอย่างที่ผอโรงพยาบาลบอกโรงพยาบาลใหญ่จริง

พยาบาลหมอคือทุกคนวิ่งวุ่น

อาจจะด้วยจำนวนคนที่มีไม่เพียงพอกับคนไข้

อันนี้ก็อาจจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมไป
แต่ก็อยากให้ก็คือเห็นใจทั้งสองฝ่ายแหละ

เรื่องของระบบราชการเวลาคนเยอะมันเป็นอย่างไร
แต่ก็ทางด้านความเห็นของทางโรงพยาบาล

คนเยอะจริงคือเขาก็มือเป็นระวิงกัน

หลายคนเนี่ยเคยเจอประสบการณ์แบบนี้แหละที่ต้องรอนาน
โดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐหรือว่าที่มีการรับสิทธิ

คือคลิปนี้คนสนใจเยอะเพราะหลายคนประสบเหตุในลักษณะคล้ายกัน

ดูคลิปก็ฉันก็เคยโดนเอาญาติฉันก็เคยโดนคนนี้ก็เคยโดน
มันเป็นลักษณะที่มัน ถูกใจว่าตัวเองก็เคยโดนเหมือนกัน ใช่
คือเหมือนเราเราหนึ่งเราสองเนี่ยเราไปเราไปในแบบเป็นหนึ่งเป็นสองถูกไหมคะ
แต่ว่าทางด้านฝ่ายรับเนี่ยไม่รู้เขารับมากี่ร้อยกี่พันแล้วไง
อย่างที่บอกเห็นใจกันทั้งคู่นะคะ
เห็นใจทั้งฝ่ายคนไข้แล้วก็ฝ่ายของทางโรงพยาบาลด้วยช่วยกัน
ก็ส่ง ไลน์มาคุยกันว่าคุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า ใช่

รู้สึกยังไงบ้างกับคลิปนี้เพราะว่าตอนนี้เห็นที่ส่งไลน์กันมาก็เป็นเรื่องของอากาศ

ชรบูรณ์ร้อนกรุงเทพร้อนพิจิตรร้อนพยาวร้อนมาก
ค่ะนี่ สายไหมร้อนมาก ๆ แต่ พวกเราก็สีสันสดใสนะคะ นี่ มาละ
จะบอกว่าเมื่อสักครู่คุณผู้ชมไลน์มาบอกว่า ร้อนมากแต่เห็นสีเสื้อสามคนแล้วหวานเจี๊ยบเลย
บางคนบอกร้อนอีกคนนึงร้อนมากอีกคนนึงร้อนมาก
มาก ๆ คืออยากจะบอกว่าร้อนกว่าร้อนจริงๆ
สิบห้าล้านตัวก็ว่ากันไปนะคะ